มาเอาใจแฟนเพลงยุคเก้าศูนย์กันหน่อยค่ะ
ใครอยู่ยุคเก้าศูนย์ยกมือขึ้น
ใครเกิดยุคเก้าศูนย์ต้องร้องเพลงนี้ได้แน่นอนนะคะ
ผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุเอาไว้อยู่ในกล่อง
อยากเป็นเจ้าของไม่ต้องไปซื้อให้ฟรี

อยากลองอีกสักท่อนหนึ่งก็ขัดใจเพื่อน อาจจะจบ
นี่วันก่อนได้เจอกับพี่เต็มวุฒิสิทธิ์
ก็เลยต้องอัปเดตกันหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้าง
พี่เต็มเนี่ยเล่าให้กับพี่อ้อมอกอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐของเราฟัง
ว่าตอนนี้เนี่ยนะพี่เต็มก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละ
แต่ว่าผันตัวเองจากเบื้องหน้าไปอยู่เบื้องหลังก็เท่านั้นเองค่ะ
คือไปดันน้องรุ่นใหม่ที่มีใจรักในเสียงดนตรี
แล้วก็อยากจะเป็นนักร้องภายใต้สังกัดเต็มพลาย
แล้วก็ยังคงฝึกซ้อมร้องเพลงของตัวเองนะคะ
อัปเดตผลงานกันไปแล้วก็ต้องอัปเดตเรื่องของสุขภาพกันต่อเลยนะ
เพราะถ้าใครที่ติดตามโซเชียลของพี่เต็มเนี่ย
จะเห็นว่าพี่เต็มเนี่ยเขาออกกำลังกายหนักมาก
ซึ่งพี่เต็มบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าพี่เนี่ยเคยป่วย
ปวดหัวหนักมากจนต้องพบแพทย์ประสาทวิทยาเลย
คือแพทย์ให้ยาคลายเครียดมาทานสองสัปดาห์
แต่ด้วยความว่าเขาเนี่ยอยากจะหายมากก็เลยทานวันเดียวหมดเลยคุณ

ใช่ก็เลยทำให้เกิดอาการหลอนนะ
หอนถึงไหนหลอนถึงขั้นที่เห็นวิญญาณแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรมานอนทับร่างเลยอะ

แต่ด้วยความที่ผมปวดหัวแล้วผมผมผมกลัวการปวดหัวมากผมกลัว
ผมกลัวผมจะป๊อกไปเลยอย่างนี้ครับ
เชื่อไหมว่ายาสองอาทิตย์ผมกินหมดภายในคืนเดียว

ผมเห็นเป็นตัวใส ลอยลงมา

นั่นน่ะนั่งดูกันอยู่ประมาณสักสักห้านาทีได้ครับ
แล้วผมก็คิดว่าผมควรนอนเป็นตัวใส
คือผมคิดว่าผมสมองผมคงไปแล้วครับ
จินตนาการผมคงไปแล้วอะครับ
เรื่องของสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยคือเทรนด์ของการออกกำลังกายเนี่ยกำลังมา
แต่ว่าเราทำเราก็ได้กับตัวเราเองจริงนะ
คุณไม่ต้องหัวเราะคุณก็ต้องออกกำลังกายเหมือนกัน
เออทำไมคุณบอกใครคุณบอกใคร
แต่ว่าเรื่องหยุกเรื่องยาก็ดูแลตามที่หมอสั่งแล้วกันนะคะ